มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องที่ต้องชื่นชมจริง
ฮีโร่ตัวจริงก็มีอยู่เนี่ยแหละค่ะในประเทศไทย
เมื่อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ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

หวังจะช่วยสาวที่โดดน้ำนี่แหละค่ะ

หญิงสาวคนนี้มีท่าทีขัดขืน

คือคุณบอมอภิวัฒน์เนี่ยก็เดินทางไปแล้วค่ะ
ไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ปรากฏว่าไปเจอกับพี่ตำรวจฮีโร่รายนี้
ก็คือพันธุ์ตำรวจตรีพีรวุฒิหรือชื่อเล่นว่าสารวัตรใหม่

ตัวเองเนี่ยกลับจากการที่โอ๊ยคุณพี่ฮีโร่จริง

กลับจากเพิ่งจะไปช่วยเหลือคนที่เขารถเสียมาก่อนด้วย

ได้รับวิทยุแจ้งเข้ามาว่าเนี่ยมีคนกระโดดน้ำ
เจ้าตัวค่ะพี่สารวัตรใหม่เดินทางไปทันทีเลย
พอไปถึงเขาบอกเฮ้ยมันเห็นแค่เซนส์ผมผู้หญิงแล้วอะ

แล้วดูแล้วเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะหมดแรง
เจ้าตัวตอนนั้นพี่สารวัตรใหม่บอก
ตัดสินใจถอดเครื่องแบบทันที
แล้วใส่เสื้อชูชีพกระโดดลงไปช่วย
พอว่ายน้ำไปถึงหญิงสาวคนนี้
ไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่ได้ขอให้ช่วยนะ
แล้วก็ไม่ยอมให้ช่วยเหลือด้วย

ก็คว้าคอเอาไว้แล้วก็ล็อกเอาไว้เลยค่ะ
พยายามจับเชือกแล้วก็พาเข้าฝั่งทันที

คือเราก็เราพร้อมก่อน
เราไปถึงที่เกิดเหตุเราก็เราก็พร้อมก่อน
ที่คนที่ยังมาไม่ถึงหรือเพิ่งมาถึง
เราก็ชุดเราก็ถอดง่ายอะไรง่าย
แล้วก็เราเราพร้อมกว่าเราก็ลงก่อนใคร
เราก็ไม่ได้ว่าว่าใครใครลงก็ได้คือ
ถ้าคนนั้นพร้อมเนี่ยคือสามารถลงได้เลย
ถ้าเกิดมีคนลงแล้วเนี่ยผมก็จะคอยเป็นโคเวอร์อยู่ข้างบน
เราจะไปช่วยใช่ไหมครับเขาก็ดิ้นดิ้นนะครับ

หนีเราเราก็คว้าคอไว้
เขาก็พยายามต่อสู้ขัดขืนประมาณว่า
จะดึงมือเราออกจิกเราอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ล็อกให้แน่นล็อกให้แน่นปุ๊บ

พอดีว่ามันมีเชือกอยู่แล้วก็คว้าเชือกบนไว้ได้
แล้วก็ดึงเชือกไว้ให้แน่น

เราก็เอาเชือกมัดตัวผู้หญิงคนนั้นไว้ด้วย

แล้วก็ คนข้างบนก็ให้ดึงให้ดึงเราเข้าฝั่ง

เพราะเธอไม่ยอมให้ช่วยเหลือคือดิ้นอย่างเดียว
แล้วสุดท้ายต้องเอาเชือกมัดตัวเธอด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
ก็คือคุณสันติชัยกองมลค่ะ
คุณสันติชัยเนี่ยเขาก็เล่าแบบนี้ว่า
คือหญิงสาวที่กระโดดน้ำลงไปเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนไร้บ้าน
อาศัยนอนอยู่บริเวณแถวสะพานตรงนี้แหละ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าผู้หญิงคนนี้
ทะเลาะกับคนร้ายบ้านด้วยกัน
แล้วอยู่ดีก็วิ่งกระโดดลงไปในน้ำเลยค่ะ
เขาก็เลยนอนอยู่ตรงนี้มานอนอยู่นี้พักนึง
สักพักนึงแล้วเขาก็วิ่งลงไปตรงนี้ครับ
ลงไปตรงนี้วิ่งลงไปเยอะไปโดดน้ำ
โดดอยู่นานไหมจนกว่าเจ้าหน้าที่อะไรจะเข้ามาช่วยเหลือ โดดแล้ว

เขาก็ไปเกาะอยู่ตรงกลางสะพาน
ก็มาดูนะครับส่งคนเสร็จผมก็กลับมาดู
ก็มีพี่ตำรวจเขาลงเขาลงไปช่วย